ดราม่านะคะที่บอกว่าช่องเจ็ดร่อนจดหมายบอกคุณหมดสัญญาแล้ว
สรุปนะคะนางยกมือขอโทษนะคะเพราะว่าจริงแล้วที่ข้ามวิกไปออกรายการร้องเพลงน่ะ
ชี้แจงบอกว่าจริงคือแจ้งรายการแล้วว่าจะหมดสัญญาเดือนพฤศจิกายนก็คือเดือนหน้า
แล้วปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุคงสื่อสารผิดพลาด จู่ๆรายการเอามา on ก่อน แล้วช่องเจ็ดเห็นก็คือไม่ happy
แต่นางก็ขอโทษแล้วนะคะโก้ก็ไม่ติดจงติดใจนะคะตอนนี้นะคะขอเป็นนักแสดงอิสระและขอลุยงานเพลงกับวงลูฟท็อปกันต่อไปค่ะ
อืม เขาเขาบอกก่อนออนไม่นานเท่าไหร่ใช่ขอโทษด้วยแล้วแล้วก็แล้วก็ชี้แจงว่าเราอะไม่ได้มี ไม่ได้มี
เจตนาที่จะทำให้มันให้มันเออออกไปในทางที่แบบไม่ให้เกียรติหรืออะไรเลยใดๆเลย